เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งเธอนั่งรถแท็กซี่มาคันหนึ่ง
แล้วคนขับแท็กซี่โชว์อวัยวะเพศ
เธอรีบเอามือถือถ่ายคลิปเอาไว้ดูเหตุการณ์ค่ะ
พี่อย่าทำแบบนี้อีกนะคนเขากลัวเขาจะทำยังไง
ไม่ หนูน่ารักนะจริง
พี่พี่เข้าใจไหมว่าหนูก็เป็นผู้หญิงคนเดียว
พี่อย่าทำแบบนี้อีกนะคนอื่นเขาเดือดร้อน
นะ หนูพี่ขอโทษ
จริงจังนะพี่ความจริงหนูจะเปิดรถวิ่งแล้วทีแรกอะ
ถ้าทำอย่างนั้นหนูก็เกิดตายขึ้นมาหนูทำยังไงอะ
หนูเกือบจะเปิดรถแล้ววิ่งแล้ว
แสดงว่าน่าจะโชว์มาตั้งแต่ตอนเธอนั่งในรถก่อนจะลงมาแบบนี้หรือไม่
แล้วในคลิปเนี่ยคือเธอหันไปบอกพี่อย่าทำแบบนี้อีกนะ
คำตอบของคนขับคือก็หนูน่ารัก
โอ้โหคุณเจอแบบนี้หลอนเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเธอถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
แล้วเอาไปโพสต์ลงโซเชียล
โดยข้อความที่เธอโพสต์ไว้นะคะบอกแบบนี้ว่า
ตั้งแต่เกิดมาเจอเรื่องแบบนี้สองครั้งแล้วนะ

มันเพิ่งรับสายโทรศัพท์เมียเสร็จแท้แต่ว่ามาทำแบบนี้
เราเองพยายามติดต่อสอบถามเจ้าของคลิปนะคะ
เจ้าตัวบอกว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูล
แต่ว่าเบื้องต้นมีการแจ้งเรื่องนี้ไปกับทางขนส่งเรียบร้อยแล้ว
และเดี๋ยวเธอจะไปลงบันทึกประจำวันไว้ด้วย

แต่อย่างใดเพราะมีบางคอมเมนต์เข้าไปลักษณะ
บอกว่าแต่งตัวโป๊หรือเปล่า

เธอเลยบอกว่าแต่งตัวแบบไหนก็ไม่ควรเกิดอยู่ดี
ต่อจากนี้คงไม่นั่งแท็กซี่ตอนกลางคืนหรือคนเดียวอีกแล้ว